พวกเราโหลดแล้วคุณราคาโหลดหรือยัง
โหลดแล้วเฮงฟันธง รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้
ทุกเรื่องราวทอล์กกันให้ทะลุทะลวงถึงดวงดาวกันเลย เรียกว่าผ่านดวง ผ่านดวงทุกคืนวันพฤหัสบดีอย่างนี้
รายการเรานี่เป็นอีกหนึ่งรายการที่ทุกคนอยากมาหาพ่อหมอมาก จริง

แล้วนั่งรับทุกข์ต่อตัวเนี่ยมันมันหนักเป็นเรื่องที่หนักหนาสาหัส

แม้แต่ขนนิดเดียวก็ จริงจริงเหรอ
อาจจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น
อาจจะ กระชุ่มกระชวยมันจะตื่นมันจะสู้มันจะว้าว

เพราะว่าแขกรับเชิญของเราเป็นสาวสวยคุณผู้ชมค่ะ
เซ็กซี่กระแสแรงมากในยุคหนึ่งด้วยท่าเต้นของเธอ

สู่สายตาคุณผู้ชมทั่วประเทศเท่านั้นแหละ
โอ้โหเป็นเรื่องเป็นข่าวเป็นคราวเลย

จะมีความสุขทบแล้วไม่เป็น
ทุกข์ก็จะโง่เลิกทำไมที่

แต่โคโคได้แอบกินลับหลังอยู่ได้

ไม่เคยพอเสียเวลา

บ้าง เหมือนทะเลาะแท็กซี่

ที่นี่เงินทองเราก็มีไม่เห็นต้องหล่อ

มีทองชุมหัวหรือใหญ่ชุมหัว

มีทองทุ่มหัวและไม่มีผัว

มีทองทุ่มหัวหรือใหญ่เท่าหัว

ก็ได้ มีทองทุ่มหัวหรือใหญ่ทุ่มหัว ไม่มีผัวก็ได้ไม่ตายหรอกนะ
ไม่หรอกนะถ้าไม่มีผัว

มีทองทั่วหัวหรือใหญ่ทั่วหัวไม่มีผัว

มีทองทุ่มหัวหรือใหญ่ทุ่มหัว

ไม่ตายหรอกนะไม่หรอกนะถ้าไม่มี

กลัวมีทองท่วมหัวหรือใหญ่เท่าหัวไม่มี
เอาเสื้อมาคุมกันสักนิดนึงก่อน

เสื้อมาคุมกันสักนิดหนึ่งก่อน
พิธีกรทุกคนพิธีกรข่าวทุกคนอยากจะสัมภาษณ์ผู้หญิงคนนี้

มีเงินเก็บไม่รู้กี่สิบล้านแล้วจริงป่ะ

เป็นคนที่บริหารเงินเก่งหรือเก็บเก่ง
แล้วเก็บไหมเก็บเองไหมหรือให้ใครเก็บให้

เขานั่งดูดวงเขาบอกว่าดวงนี้เป็นดวงที่ดูง่ายจริง
ดวงของเขาเกี่ยวกับการเงินเป็นไงฮะ
คือถ้าไว้กับตัวเมื่อไหร่นะ

คือจริงแล้วไม่ได้ผ่านมืออยู่แล้วค่ะ
เข้าบัญชีบัญชีก็อยู่ที่แม่อยู่แล้ว

แต่เมื่อกี้เมื่อกี้เพลงเนี่ยเมื่อกี้เพลงเนี่ยเขาพูดถึงอะไรบ้าง
ก็มีทองท่วมหัวไม่มีผัวก็ได้

มีทองท่วมหัวไม่ต้องมีผัวก็ได้

แต่ด้วยความที่เป็นคนที่เก็บเก่งให้แม่เก็บช่วยเก็บ
ก็เวลาจะซื้อของมีให้รางวัลตัวเอง

อ่าเขาซื้อรถกลับ บ้านมีรถกลับบ้าน
เห็นไหมต้องซื้อมาเป็นชิ้นใหญ่ๆเลยใช่ไหม
ชีวิตอะไรนะชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กซื้อไหม
ชิ้นเล็กไม่ค่อยซื้อค่ะ

มีทองท่วม หัว มี ผัว หรือ ยัง ท่วม หัว ไม่มี ผัวก็ได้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
แต่ต้องบอกเลยว่าเห็นพูดอย่างนี้เป็นคนหนึ่งที่มีความรับผิดชอบสูงมากทำงานเก่งมากเก็บเงินเก่งมาก
แต่เรื่องผัวคุยกันช่วงหน้ากับท็อกทะลุดาว

มันจะต้องได้แผลที่ขาที่เข่าที่ตัวเต็มไปหมดเลย

รถคว่ำก็บ่อยค่ะ คือ

มันรู้สึกตั้งแต่ตั้งแต่รู้ความเลยว่า
วันหนึ่งจะต้องมีอะไรมากมาย
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมาได้ยังไง เริ่มรู้ตัวเองว่าวันหนึ่งจะต้องดัง

แดนเซอร์ก็ถอดเลยเหลือกางเกงในตัวเดียวแล้วก็ใส่ถุงน่อง
เราก็เลยรู้สึกว่าเออมันเป็นเรื่องธรรมชาติ

แต่จริงแล้วพื้นฐานเป็นคนทะลึ่งอยู่แล้ว
ดาวอันนี้เป็นดาวคู่เฉาเลยนะ
คู่เฉาที่ดวงชะตาแบบนี้ถ้าไปอยู่ที่ใดก็ตามที
พ่อม่ายคนเมียเผลอพวกเมาเมากึ่มเนี่ย
โอ้โหจะชอบสุดจะติดตราตรึงใจมากเนี่ย